เรื่องวัดอีกสักเรื่องหนึ่งอันนี้เป็นเรื่องพระนะคะ
ก็เป็นพระที่หลายท่านกำลังชื่นชมกันในโลกออนไลน์นะคะ
เป็นต้นแบบของความเพียรค่ะหลวงปู่มหาทอง
ตอนนี้ท่านอายุ เก้าสิบ ปี มีความเพียรพยายามนานถึง ห้าสิบ ปี
จนสอบประเรียนธรรมเก้าได้สำเร็จค่ะคุณผู้ชม
สอบหลายครั้งมากพลาดมาหลายครั้งพลาดก็สอบใหม่พลาดก็สอบใหม่
จนตอนนี้สอบสำเร็จแล้วค่ะ เปรียญธรรมเก้าค่ะ
หลวงปู่มหาทองหรือพระมหาทองยานสังวโร
อายุ เก้าสิบเอ็ด ปีอยู่ที่วัดราชสิทธสนามนาชวรวิหาร
ซอยอิสรภาพ ยี่สิบสาม ที่บางกอกใหญ่กรุงเทพค่ะ
ก็ได้เปิดใจกับทีมข่าวนะคะบอกว่าตั้งใจสอบประเรียนเก้าประโยค
มาจากความตั้งใจตอนเริ่มบวชเลยตั้งแต่ท่านอายุยี่สิบเอ็ดนะคะ
และนี่เป็นความตั้งใจสูงสุดเลยเพราะว่า
จะได้รับพระราชทานสัญญาบัตรจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ซึ่งถ้าสอบไม่ได้ก็สอบใหม่สอบไม่ได้ก็สอบใหม่
จนสำเร็จค่ะเพียรพยายามมาตลอด
ท่านก็เรียนกับสมเนรและพระสงฆ์อายุน้อยนะคะ
บางทีก็รู้สึกว่าสู้ไม่ได้เพราะว่า
สามเณรหรือพระสงฆ์อายุน้อยก็เรียนรู้เร็วกว่า
แต่ท่านก็ไม่ละความพยายามไม่ทิ้งการเรียน
หมั่นหาความรู้อยู่เสมอจนสุดท้ายเนี่ย
ใช้ความเพียรพยายามสอบประเรียนธรรมเก้า
นานถึงห้าสิบปีคุณนัทพงศ์จนสุดท้ายสำเร็จอะ
คือท่านบอกครั้งนี้ก็จะสอบครั้งสุดท้ายนะ
ถ้าไม่สำเร็จก็ว่าจะไม่สอบแล้ว
เพราะว่าหลายครั้งมากแล้วจริงค่ะ

สู่สู่เนรเขารวดเร็วกว่าเรา
เรา เยอะ เยอะอยากจะได้เยอะ สอบได้
แต่ในส่วนของหลวงปู่นี่

คือประโยคเก้านี่สอบเสร็จเมื่อ มีนาที่แล้วมา
วันที่ยี่สิบห้าเขาที่ตรวจแล้ว

ก็ถ้าได้ก็ได้ประโยคเก้า
ถ้ายังไม่ได้ก็ต้อง คงจะหยุดสอบแล้ว
เพราะว่าเขาให้อะไรในหลวงพระราชทาน
ค่ะตั้งแต่อายุยี่สิบเอ็ดสอบมาห้าสิบปี
จนวันนี้ท่านก็ทำได้สำเร็จแล้วนะคะ
ก็เป็นพระสงฆ์ปฏิบัติดีที่เป็นแบบอย่าง

ท่านก็ฝากถึงพระสงฆ์ที่ประพฤติไม่เหมาะสมค่ะ
อยากให้กลับตัวกลับใจปฏิบัติตามพระธรรมวินัย

ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าต่อไปค่ะ